พูดถึงเรื่องการทำมาหากินแล้ว
เกษตรทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับ
เงาะชนิดนี้เขาเรียกว่าเงาะกะหรี่

กะหรี่เนี่ยเป็นยังไงเอ๊ะแปลกตั้งแต่ชื่อ
และผลจะแปลกไหมสุกแล้วรสชาติจะเป็นยังไง
น่าลองขนาดไหนติดตามกันเลยกับช่วง

เงาะกลายพันธุ์จากเงาะโรงเรียน
เปลี่ยนชื่อเป็นเงาะกะหรี่
ชื่อก็มาแปลกแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงซะเราก็อยากจะเชิญชวนชาวตลอดข่าวมาลองชิมเงาะกะหรี่ที่นี่ครับ
เขาปลูกต้นเงาะมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ
เจ้าของสวนเงาะก็คือคุณลุงสง่ารู้ทิศตอนนี้คุณลุงเขากำลังจะพาไปดูความแปลกของเงาะครับ
นี่คือต้นเงาะโรงเรียนเติบโตแต่แขนงตามปกติกิ่งก็แยกจากลำต้น
ห้า กิ่งแบบนี้ผลออกมาก็เป็นเงาะโรงเรียนทั้งต้นแต่มีอยู่กิ่งเดียวที่ผลเนี่ยออกมาเป็นเงาะกะหรี่
แล้วเปลือกเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอมเขียวแบบเนี้ย คุณลุงได้เล่าให้ฟังว่าที่มาของเงาะกะหรี่ก็คือ
ตอนส่งขายออกตลาดทางปลายทางเขาลงในบินเขียนมาว่าเงาะกะหรี่ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาท
เป็นราคาเดียวกับเงาะคัดหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ได้เก็บขายอีกเลย
ราคาถูกแต่จะเก็บเอาไว้รับแขกในสวนเท่านั้นครับ
เงาะกะหรี่ถึงผลจะสุกก็ยังคงเป็นสีเหลืองอมเขียวรสชาติ
หวานเนื้อฉ่ำนุ่มด้วยและไม่ติดเมล็ดครับ
ถึงผลจะไม่แดงแต่ถ้าได้ลองชิมแล้วจะติดใจ
ราคากิโลกรัมละสองบาทน่าเสียดายอยู่นะครับ
คุณลูกค้าลองชิมแล้วรสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ
รสชาติหวานค่ะ อร่อย

ถ้าได้ลองชิมจะติดใจในรสชาติ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาชิมบอกว่า

น่าเสียดายนะครับที่เงาะกะหรี่เปลือกดันสีเหลืองอมเขียว

แต่รสชาติยังคงอร่อยไม่ต่างจากเงาะที่เปลือกสีแดงเลยล่ะครับ
สำหรับคนที่อยากชิมลุงสง่าบอกว่า
ยินดีต้อนรับครับ
ความอร่อยของเงาะเปลือกสีเหลืองอมเขียว
จะกลายเป็นเกษตรทำเงินได้
ท่านได้ลองชิมครับ

มีไม่เยอะเท่าไหร่แบบนี้เกิดฮิตฮอตขึ้นมาแล้วก็ ดีเลย โอ้โหราคา เลยใช่ไหม
แต่เอาจริงเคยเห็นนะเงาะเปลือกสีเหลือง
แต่ไม่เคยคิดไม่เคยรู้ว่าเขาเรียกว่าง้อกะหรี่
ซึ่งอันนี้ความเชื่อส่วนตัวดิฉันคิดว่ามันอาจจะเป็น
เพราะว่าสีมันเหมือนผงกะหรี่สีเหลือง
เขาก็เลยเรียกแบบนั้นเออแต่ไม่แน่ใจ แต่รสชาติไม่ต่างอะไรกับไอ้เงาะสีแดงเลย
ต่างก็หวานเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน